คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเข้าร้องทนายโป้ง
บอกว่าเจ็ดเดือนคดีไม่คืบหน้าเลย
คือมีปัญหาเรื่องขับรถกับคู่กรณี
หลังจากนั้นก็ถูกตามหาเรื่องมาโดยตลอด
ล่าสุดคุณถูกบุกฟันจนกระโหลกแตก
นิ้วขาดใช้งานไม่ได้สภาพเป็นแบบนี้นะครับ
นี่คือนายสมัยอายุหกสิบเอ็ดปีผู้เสียหายฮะ
พร้อมด้วยลูกสาววัยสามสิบเข้าร้องขอความเป็นธรรม
กับทนายโป้งหรือว่าทนายเกียรติคุณต้นยาง

หลังจากที่คุณลุงสมัยและภรรยาไม่รับความเป็นธรรม

จนตัวของลุงสมัยกระโหลกแตก
นิ้วนางด้านขวาขาดเลยนะครับ
ส่วนภรรยาที่เข้าไปช่วยห้ามก็ถูกฟันที่ฝ่ามือ
เมียก็เจ็บเย็บไป ยี่สิบสี่ เข็ม

เดือนนะครับแต่ไม่มีความคืบหน้าของคดีลุงสมัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกเหตุทั้งหมดเริ่มมาจากที่ผมกับคู่กรณีเนี่ยมีปัญหาเรื่องการขับรถมีปากเสียง
ตอนนั้นก็คิดว่าจบนะแยกย้ายกันไปแต่คู่กรณียังตามมาหาเรื่องอยู่ตลอดนะครับทั้งๆที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะ
กระทั่งผ่านมาอีกประมาณสามเดือนหลังมีปากเสียงกันวันนั้น

คู่กรณีก็มาหาตัวลุงเองที่สวนผักบุ้งตามเดิม
แต่ครั้งนี้ลุงก็คิดว่าเป็นคนมารับผักบุ้ง

จากนั้นคู่กรณีนะคุณไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ
ถือมีดมาแบบนี้วิ่งเข้ามาฟันนะฮะ
ตัวของลุงบอกโหโชคดีตอนนั้นยังเห็นมีดที่คู่กรณีถือนะ
ถ้าไม่เห็นนะก็คงโดนฟันหนักไปกว่านั้นนะครับ

แต่ว่าก็ถูกฟันเข้าที่หัวสองที

ก็ถูกฟันที่มือจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

คุณดูสินี่ฮะมีดที่ฟันที่งอบเนี่ยนะฮะ

ส่วนนิ้วมือของลุงเองที่ถูกฟันนั้นนะฮะ

หมอแจ้งว่าต่อไว้เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
เพื่อให้มันเป็นนิ้วแต่มันใช้งานไม่ได้นะฮะ
ส่วนคู่กรณีหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้มาหาเรื่องอีก
แต่ว่าคุณลุงกับครอบครัวก็ยังหวาดระแวง

ผมก็สู้สิไม่สู้ได้ไงไม่สู้ก็ฟันตาย
ผมก็ตะคุบเขาก็ฟันผมเนี่ย ลงไปเลยมาก
สองทีก็แบบผมก็คว้ากันนัวเนียวเนี่ย
พวกบ้านผมก็วิ่งขึ้นมาแฟนผมมาวิ่งขึ้นมา
ฟันครั้งสุดท้ายผู้ว่าผมวิ่งเข้าไปรับ
แขนหักเย็บไปยี่สิบสี่เข็ม
นี่แหละครับลูกสาวของคุณลุงผู้เสียหาย
เปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุแจ้งความไว้ที่สพไซน้อยแล้ว
อย่างที่บอกไปเจ็ดเดือนเรื่องยังไม่คืบนะครับ
เหตุการณ์นี้พ่อจ่ายค่ารักษาไปทั้งหมดรวมแล้วประมาณห้าแสนบาท
ขอความเป็นธรรมให้กับพ่อของเธอด้วยนะครับ
คือตอนนี้ไม่มาไล่อะไรนะหาเรื่องกันแล้วไม่มาไล่ทำร้ายกันแล้ว
แต่นี่ที่โดนทำร้ายไปที่บาดเจ็บหนักไปเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบใครจะชดเชยเยียวยาให้นะครับ
ฝากตำรวจสพไซน้อยนะฮะ
เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณลุงก็เลยเอามาร้องทนายความแล้วก็ร้องสื่อด้วย